นี้บอกเลยว่าเครื่องตัดถ่างต้องมา
เหตุเกิดที่ระยองคุณผู้ชมดอมน้ำแข็ง

เสี ยบระหว่างซ้ายคือแบรีเออร์โอ้โฮกับเสาเหรอ?อา
ขวาคือเสาไฟฟ้าแล้วเสียบอยู่ท่านี้
ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้เลยคุณผู้ชม
แต่ข่าวนี้นะในความเจ็บปวดในความสาหัส
ก็มีความโบ๊ะบะของเพื่อนเขา

นายคำพันธ์พันมหาอายุยี่สิบห้าปี
ขี่รถจักรยานยนต์มาประสบอุบัติเหตุ

ตำบลมาบยางพรปลวกแดงระยองคุณผู้ชม

อยู่ในท่าขี่มอเตอร์ไซค์นั่นแหละ
ช่วงหัวกับตัวเนี่ยติดอยู่ครับคุณผู้ชม
ซอกแคบโอ้โหเจ้าหน้าที่ต้องทำงาน

ระหว่างที่กู้ภัยช่วยเหลือ

พบว่าเพื่อนของผู้บาดเจ็บขี่มอเตอร์ไซค์มาแอนมาปั๊บเห็นปั๊บ
เฮ้ยกูรอตั้งนานทำไมไม่มาสักที
จะให้เพื่อนไปยังไงวะ

กู้ภัยต้องบอกพี่ใจเย็นใจเย็นกำลังช่วยอยู่
คือมี ลักษณะคล้ายๆเหมือนแล้วก็จาก นั้นต่อว่า กู้ภัย ด้วยพวกผมก็จับทุกวิหาย ลมหายใจทุกวินาทีเหมือนกันแหละ

เริ่มแบบทำไมเหมือนกับช่วยช้า

เครื่องยังไม่มาสักทีไอ้เครื่องตัดทาง
พี่กู้ภัยเขาบอกโอ้โหนี่ก็ช่วยนับวินาทีช่วยเลยอยากให้รอด
พอเครื่องตัดถ่างมาถึงคุณผู้ชมก็งัดงัดงัดถ่างถ่างถ่างกัน
ใช้เวลาสิบนาทีช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บออกมาได้

สาหัสต้องเรียกรถฉุกเฉินเนี่ยรถฉุกเฉินส่งโรงพยาบาลปลวกแดง
ขณะที่เพื่อนของผู้ได้รับบาดเจ็บนะพอมีสติแล้วนะก็เล่า
เล่าบอกพวกเขานั่งสังสรรค์กันอยู่
แต่สักพักเนี่ยนะครับไอ้คนนี้คนประสบเหตุเนี่ยก็ขอตัวกลับไปเอาของที่ห้องก่อน
เพื่อนก็นั่งรออยู่นานไม่มาสักทีก็เลยขี่รถมาตามหา
จนมาเจอว่าเอ้ามาเกิดอุบัติเหตุนะ

แล้วตรวจสอบกล้องวงจรปิดเดี๋ยวจะหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
ค่ะ เห็นอุบัติเหตุแบบนี้ก็น่ากลัวพี่เบิร์ต